สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับ ถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับในระยะนี้เองใครที่จะต้องใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในช่วงเช้าตรู่
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าในระยะนี้เองมีการประกาศเตือนเรื่องของหมอก

โดยเฉพาะตามหุบเขาตามเทือกเขาต่างนะครับ

เดี๋ยวเรามาไขคำตอบเรื่องนี้พร้อมกันก่อนนะครับ
นี่แหละครับหมอกครับถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์
ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกปีนะครับโดยเฉพาะในฤดูหนาว
โดยมีลักษณะเป็นละอองน้ำขนาดเล็กมากครับลอยอยู่ในอากาศ
ลองน้ำเหล่านี้ที่มีขนาดเล็กจะเคลื่อนไหวด้วยอากาศที่ปั่นป่วน
หมอกมีหลายชนิดครับเราสามารถที่จะแบ่งชนิดของหมอกตามสาเหตุของการเกิด
ส่วนใหญ่หมอกที่เกิดในประเทศไทยเกิดจากการแผ่ความร้อนบนพื้นดิน
ทำให้ความชื้นบนพื้นดินเย็นตัวลงครับจนถึงจุดอิ่มตัว
เกิดการกลั่นตัวของความชื้นในอากาศเป็นละอองน้ำเกิดขึ้นกลายเป็นหมอกครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นหมอกส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในฤดูหนาวครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครอดใจรอหน่อยนึงนะครับ
เราจะได้เจอสายหมอกกันในช่วงปลายฤดูหนาว
ขณะที่ลมพามวลอากาศเย็นที่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยออกไปเนี่ยนะครับ
กระแสลมฝ่ายใต้ซึ่งมีความชื้นมากก็จะเข้ามาปกกลุ่มแทน
ก็จะมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานคร
จึงทำให้เกิดหนาทึบหมอกหนาทึบเกิดขึ้นนะครับ
โดยส่วนใหญ่นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็จะสลายตัวในช่วงสายนะครับ

หมอกนั้นถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่จะทำให้ทัศนวิสัยนั้นแย่ลงครับ
โดยปกติแล้วถ้าหากเกิดหมอกก็จะทำให้ทัศนวิสัยต่ำกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
และถ้าหากไปบริเวณที่มีหมอกหนาทึบเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้ทัศนวิสัยนั้นน้อยกว่า หนึ่งร้อย เมตรครับ

ใครที่จะต้องใช้รถใช้ถนนนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
คงจะต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย
เพราะว่าจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่าทุกครั้งที่มีการอ่อนกำลังลงของมวลอากาศเย็นนั้น

ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยตอนนี้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องครับ
นั่นก็หมายความว่านอกจากจะทำให้เกิดหมอกแล้ว
จึงทำให้อุณหภูมิภาพรวมของประเทศไทยนั้นค่อยไต่ระดับสูงขึ้นทีละเล็กทีละน้อยครับ

ยังพบว่าหนึ่งปัจจัยที่เข้ามาเยือนเมืองไทยของเราโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
นั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกแถบสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ
ยังคงเคลื่อนตัวพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่ายังสามารถที่จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นยังคงมีอากาศเย็นๆต่อไปครับ
โดยภาพรวมเนี่ยนะครับก็จะพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นอุณหภูมิยังสามารถที่จะลดต่อไปได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
พื้นที่ภาคตะวันออกครับอากาศก็จะสูงขึ้นนะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับจากการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้
มาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันนะครับ
ภาพรวมแล้วตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ยังพบว่าหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ยังคงถูกปกกลุ่มไปด้วยพื้นที่สีเขียว
พื้นที่เหล่านี้คือบริเวณที่มีอากาศเย็น
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียต

สังเกตว่าถูกปกคลุมไปด้วยพื้นที่สีน้ำเงินน้ำเงิน

อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียต
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียต

อยู่บริเวณฝั่งตะวันตกของภาคเหนือ
แถวบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายนะครับ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้จากการคำนวณ
พบว่าอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สามสิบห้า องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้ครับพื้นที่ภาคเหนือยังคงได้สัมผัสอากาศ
เย็นหนาวกันอยู่นะครับโดยเฉพาะบริเวณฝั่ง
ตะวันตกคาดการณ์ว่าจะไต่ระดับสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
จะอยู่ที่ประมาณสิบสามองศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปจนถึงวันพฤหัสบดีก็ยังพบว่า
พื้นที่สีน้ำเงินน้ำเงินครับยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของภาคเหนืออยู่
ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งสิบสี่องศาเซลเซียต
นี่คือการคาดการณ์อุณหภูมินะครับจากปัจจัยณขณะนี้
นี่คือภาพรวมครับทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบริเวณทางตอนบน

ที่ยังคงพัดปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนั้น
ล่าสุดจากการตรวจสอบก็พบว่าตอนนี้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
อ่อนกำลังลงแบบนี้ก็จะทำให้สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นลดลง

ภาพรวมจากการคำนวณสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
พบว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝน
โดยฝนส่วนใหญ่นั้นจะตกบริเวณตามแนวชายฝั่ง
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของภาคนะครับช่วงบ่าย
อาจจะตกแถวบริเวณตามแนวชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช

หลังจากนั้นครับช่วงหัวค่ำครับช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม

บริเวณพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่คือการคำนวณสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ไวนะครับแล้วก็ไม่ตกจนทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่น
ตามมาท้องทะเลตอนนี้คลื่นก็สงบลงแล้ว
การคำนวณวันนี้ท้องฟ้ายังคงโปร่งโล่งนะครับแดดอาจจะแรงสักหน่อยในช่วงบ่ายต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสสูงสุดวันนี้ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเมฆบนท้องฟ้านั้นจะเริ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีโอกาสที่จะเกิดฝน
แล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกต่อไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ยังไงใครที่จะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
คงต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ตลอดทั้งวัน
อกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป